พูดถึงโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะหลายพื้นที่ได้ฟังคำนี้
กำพระเลยนะเอามือตบอกเลยนะคะมีความกลัวเนี่ยนะคะ
นอกจากจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยนะคะ
เรื่องความเชื่อก็มาค่ะเป็นเรื่องของจิตใจเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านค่ะในจังหวัดนครราชศรีมาเป็นชาวบ้านโนนแดง
เขาบอกว่าตอนนี้ทำทุกอย่างที่ทำได้แหละ
เพื่อให้มันมีความมั่นใจเกิดขึ้นล่าสุดค่ะ
เอาเสื้อแดงมาแขวนหน้าบ้านแล้วนะคะเป็นการป้องกันโควิด สิบเก้า
แล้วก็มีการต้มไข่ให้คนในบ้านในหมู่บ้านเนี่ย
รับประทานรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ
เพราะว่าหมู่บ้านนี้เขามีประมาณสิบครัวเรือน
เขาเอาเสื้อแดงมาแขวนหน้าบ้าน
ทีมข่าวของเราลงไปไหนดูซิได้ข่าวมามันจริงไหม
จริงค่ะมีเสื้อสีแดงแขวนไว้หน้าบ้านแบบนี้
สาเหตุที่เอามาแขวนไว้เขาบอกว่ามีที่มาที่ไป
คนขายไอศครีมเนี่ยเร่เข้ามาขายในหมู่บ้าน
แล้วก็มีเรื่องเล่าบอกต่อกันมาจากชายภูมิบอกว่ามีเด็กทารกเพิ่งคลอด
แต่สามารถกลับสื่อสารได้ว่าโรคระบาดที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
คล้ายกับโรคหาที่เคยเกิดขึ้นในอดีต
ซึ่งเป็นโรคระบาดที่มันล้างเมืองเลยตอนนั้น
ต้องแก้เคล็ดค่ะด้วยการเอาเสื้อสีแดง

เป็นตัวแทนของผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้าน
เท่านั้นไม่พอนะคะต้องต้มไข่ให้เท่ากับจำนวนคนที่พักอาศัยอยู่
แล้วให้ทุกคนเลือกกินเฉพาะไข่แดงเท่านั้น

คนขายไอติมเพิ่นมาขายไอติมประจำแล้วเพิ่นเพิ่นมาบอกว่าชัยภูมิน่ะเขาเขาคลอดลูกออกมา บ่ทันตัดสาเหตุเลยเว้าได้นะจ๊ะ พอได้ก็บอกว่าบอกว่าให้เอาเสื้อแดงมาแขวนหน้าบ้าน

ต้มไข่ว่าครอบครัวหนึ่งมีจักคนก็ต้มตามจำนวนคนที่อยู่ในครอบครัวนั่น
แล้วให้กินแต่ไข่แดงไข่ขาวให้เอาทิ้ง
เอาส่วนที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ เทวาลัยเทพตะเคียนทองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้เขามีพิธีอัญเชิญช้างเอราวัณสามเสียน
สลักจากไม้ตะเคียนนะคะความสูงสิบห้าเมตรและอัญเชิญเท้ามหาพรหมทำจากไม้ตะเคียนเหมือนกันค่ะ
ความสูง สิบเอ็ด เมตร ขึ้นประทับบนแท่นฐาน ภายหลังพิธีอัญเชิญค่ะ
ชาวบ้านที่มาร่วมพิธีเข้าไปดูน้ำตาเทียนที่หยดลงในบาตรน้ำมนต์ต่างพากันตีเป็นเลขตามความเชื่อ
แล้วก็ขอพรจากรูปปั้นไม่ว่าจะเป็นพญาช้างเอราวัณและเท้ามหาพรหมให้พ้นจากไวรัสมรณะนี้โดยเร็ว
อ่านี่เป็นคำขอพรจากเขานะอ่าจุดเชียงใหม่เหมือนกันค่ะ
ยังอยู่ที่เชียงใหม่วัดดอยแท่นพระหลวงในอำเภอสันทรายค่ะ
เอาซากไม้ตะเคียนที่ถูกไฟไหม้ป่าไปแล้วเนี่ย
มาวางไว้ที่สารตะเคียนทองในวัดชาวบ้านเขาก็มากราบมาไหว้
ซากไม้ตะเคียนเขาบอกว่ามันแปลกดีเพราะว่ากิ่งเนี่ยออกมารอบถึงเก้าทิศ
รูปร่างเหมือนไวรัสโคโรนาเออมันก็เหมือนเหมือนกันเนาะ
เนี่ยเขาบอกว่ารูปร่างเหมือนไวรัสโคโรนามีกิ่งมีก้านยื่นออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกเขาเห็นตามสื่อก็เลยตั้งชื่อซากไม้นี้ว่า
คุณผู้ชมคะขออนุญาตอ่านนะคะก็อยากจะหัวเราะเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าก็เป็นความเชื่อนะคะขออภัยนะคะ
ชื่อซากไม้ว่าเจ้าแม่โคโรนา แล้วก็พากันจุดธูปขอพรให้คุ้มครองโรคระบาด
แล้วก็มีชาวบ้านส่วนหนึ่งนะคะก็บอกว่าไม่ชอบชื่อนี้นะ
เรียกว่าเจ้าแม่เก้ากิ่งได้ไหมดูเป็นมงคลมากกว่า
ก็เป็นความเชื่อกันไปเนี่ยนะคะสุดท้ายก็มีคนมาจุดทูบ ขอพรกันไปค่ะ
โควิดก็กลัวบุญก็อยากทำเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
ญาติโยมออกมาใส่บาทตอนเช้าริมถนนในนครพนมภาพนี้เนี่ยนะคะ
พระสงฆ์เดินมารับบินทบาทตามปกติพระสงฆ์ปกติ
แต่พุทธศาสนิกชนไม่ปกติค่ะไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างทางสังคม
เพื่อเว้นระยะห่างระหว่างพุทธศาสนิกชนกับพระสงฆ์เนี่ยนะคะ
คนที่โพสต์ระบุข้อความทำนองที่ว่ายากแท้เนาะทำบุญในยุคโควิด
เออเอาแบบว่าจกข้าวเหนียวด้วยมือเปล่าใส่บาทก็แล้วกัน
ให้ญาติโยมจัดเป็นชุดใส่ถุงแล้วค่อยใส่บาทดีที่สุดค่ะ
ก็ช่วยเหลือตัวเองกันไปช่วงนี้นะคะ